แต่ว่าคู่นี้คุณผู้ชมมีข่าวดีไปแล้วนะคะ
แล้วก็จูงมือเข้าวิวาพิธีวิวานะคะ

แต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้จัดงานแต่ง
เพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยคือเป็นนักร้องนะเนาะ
อยากจะมีแบบโมเมนต์ร้องเพลงด้วยกันนะคะ

ยังรอจัดงานอยู่นะคะยังไม่ล่มค่ะ
แต่ว่าอยากทำให้เสร็จสมบูรณ์แบบอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ

เพราะว่าระหว่างที่ได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกันนะคะ

ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องโพสต์นั่นแหละค่ะ

ส่วนการมีทายาทเนี่ยค่ะคงต้องรอจัดพิธีแต่งก่อนค่ะ
อีกอย่างตอนนี้นะคะหวานก็มีละครสามเรื่องจุกไปเลยค่ะ
ส่วนพี่กวางเองนะคะก็มีงานร้องเพลงแล้วก็มีงานแสดงด้วย
ที่สำคัญตอนนี้ชอบดำน้ำหนักมาก

โอ้ยเดี๋ยวรอก่อนค่ะ
เดี๋ยวรอให้จัดงานแต่งงานอะไรให้เรียบร้อยก่อน

ใช่คนก็คนก็ถามถามข้ามไปเรื่องมีน้องแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะ ทำงาน ทำงานกันทั้งคู่
ทั้งคู่ค่ะก็ดำน้ำด้วยช่วงนี้ก็เลยเหมือนสนุก enjoy กับการใช้
ชีวิต มาต่อกันเลยดีกว่านะคะกับข่าวดีของแฟนคลับซาซ่า
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร สดแบบนี้กำลังสบาย เออ โอ้คุณผู้ชมคือดังมากนะคะ
นี่ไงล่าสุดนะคะพิมน้ำหวานแก้วกลับมารวมตัวกันเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ
เราดีใจมากเพราะว่าพี่แก้วเนี่ยเขาไปอยู่ต่างประเทศเขาก็เจอกันเนี่ยแหละค่ะ
เห็นบอกว่าเขาไปออกรายการรายการหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็มีลุ้นนะคะ
คุณผู้ชมปีหน้าถ้ากลับมาเจอกันรียูเนียนแน่นอน
เต้นเพลงเหลอกันแบบสนั่นฮอแน่นอน

แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สะดวกรับงานวงอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห ซาซ่าสมัยก่อนมีสามคนเธออยากเป็นใคร

เพราะว่าน้ำหวานก็คือจะได้แต่งกับพี่กวาง

คนเนอะใช่แล้วก็ผลงานทุกวันนี้เรายังร้องคาราโอเกะเพลงพี่เขาอยู่เลยนะ